คุณผู้ชมมาดูเรื่องของวัยรุ่นกลุ่มนี้นะครับ
ไม่กลัวกฎหมายไม่กลัวโควิดไม่กลัวอะไรทั้งนั้นนะฮะ
ถึงแม้จะมีพรกรฉุกเฉินมีเคอร์ฟิลล์ก็ตั้งวงเสพยากัน

ที่สำคัญมั่วสุมเสพกัญชากันด้วย

ชาวบ้านเห็นนี่แจ้งเจ้าหน้าที่ไปคาตาเลย

ลุกไม่ได้เพราะอารมณ์กำลังขึ้นพอดี

เสพเข้าไปพอดีไงมันก็เลยแบบกำลังเคิ้มกับวิ่งไม่ได้แล้วล่ะ
นั่งอยู่อย่างนี้ฮะโดนจับโดยละม่อมเลยนะครับ
เยาวชนก็อายุประมาณสักสิบหกปีได้คุณผู้ชมนี่นั่งกันอยู่แบบนี้นะฮะ

ชุดปฏิบัติการฝ่ายปกครองจังหวัดมหาสารคามนะฮะบุกเข้าไปจับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้
ลักลอบนั่งมั่วสุมเสพกัญชากันที่บริเวณชายป่าน้ำริมแม่น้ำชี
ที่ตำบลท่าขนยางอำเภอกันธรวิชัย
เป็นวัยรุ่นอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีแล้วก็มีเยาวชนรวมอยู่ด้วย
อายุก็อย่างที่รายงานไปว่าอายุเพียงสิบหกปี
ล้อมวงเสพกัญชากันอยู่คุณผู้ชมทั้งหมดไม่สวมหน้ากากอนามัย
สวมหน้ากากผ้ายึดของกลางเป็นกัญชาแห้งน้ำหนัก เจ็ดสิบห้าจุดห้า กรัม
อุปกรณ์การเสพก็มีบ้องกัญชาต่างแล้วก็ขวดพลาสติกสามอัน
ก็นั่งถามวัยรุ่นกลุ่มนี้เขาก็สารภาพ
กัญชาทั้งหมดเป็นของพวกเขาสั่งซื้อมาจากเอเย่นคนหนึ่งจากขอนแก่น
ก็ส่งผ่านทางการขนส่งเอกชนต่างที่เขาเปิดให้บริการมาถึงที่บ้าน
แล้วก็ส่งมาแล้วก็มานั่งลักลอบมั่วสุมเสพกันที่ป่าแห่งนี้เป็นประจำ
พนักงานสอบสวนก็นำตัวไปที่สพกันธราวิชัยดำเนินคดีสามข้อหาด้วยกัน
ร่วมกันมียาเสพติดประเภทห้าคือกัญชาไว้ในครอบครองแล้วก็ฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินโทษก็หนักพอสมควรนะครับ
ส่วนศรีสะเกดเมื่อตอนตีหนึ่งที่ผ่านมาตำรวจสภ.ขุนหารพร้อมกับฝ่ายปกครอง
นำกำลังเข้าไปค้นบ้านนะที่หมู่ ยี่สิบสอง นะตำบลบักดอง มีวัยรุ่นนี่ครับตั้งวงดื่มเหล้ากันอยู่นะฮะ
แล้วก็เสพยาบ้าแล้วก็ดื่มน้ำกระท่อมกันอีกเยอะแยะมากมายครับ
ตำรวจก็ไปค้นพบไปเจอนายชัยนรงนนโพอายุยี่สิบสี่ปีตอนเข้าไปจับ
กำลังนั่งต้มใบกระท่อมกันอยู่นะฮะส่วนนายแสงไทยสะอาดอายุสามสิบหกปีคนนี้
ตรวจตามร่างกายมียาบ้ายัดอยู่ที่เอวนะฮะเจ็ดเม็ดด้วยกัน
ก็หาไปเอาทุกคนไปตรวจหาสารเสพติดปรากฏว่ามีสามคนฉี่ม่วงครับ
แล้วก็ต้องแยกย้ายกันไปดำเนินคดีทั้งหมดเลยนะฮะมีความผิดเรื่องของการผลิต
แล้วก็มียาเสพติดประเภทห้าคือพืชกระท่อมไว้ในครอบครอง
แล้วก็ฝ่าฝืนเคอร์ฟิลล์เพราะว่าเขารวมตัวกันตอนตีหนึ่งเป็นช่วงเคอร์ฟิลล์แล้ว
อันนี้ก็หนักเลยปิดท้ายที่อุดรครับ ชาวบ้านเขาสุดทน
วัยรุ่นกลุ่มนี้วัยรุ่นอีกแล้วนะฮะตั้งวงกินเหล้าคราวนี้อยู่หน้าบ้านเลย
ไม่ได้หลบซ่อนเลยพอเมาเสร็จปุ๊บส่งเสียงเอะอะเสียงดังโวยวาย
ก็เลยแจ้งไปทางฝ่ายปกครองอำเภอเมืองอุดร
นำกำลังบุกเข้าไปครับที่บ้านหนองโอนนะฮะตำบลเชียงพิน
วัยรุ่นเป็นผู้ชายหกคนอายุสิบหกถึงยี่สิบห้าปีตั้งวงดื่มเหล้าขาวกันอยู่
แล้วก็พบว่าเขาใช้แก้วเหล้าใบเดียวอะคุณ
เวียนกันดื่มทีละคนทีละคนหกคนแต่แก้วเหล้าใบเดียว
เสี่ยงกับการติดโควิดสิบเก้ามาก
ที่สำคัญเหล้าขาวเสร็จปุ๊บมียาบ้าอีกสามเม็ดด้วยกัน
วัยรุ่นทั้งหมดก็สารภาพชวนกันมาตั้งวงกินเหล้าขาว

สุดท้ายถูกเจ้าที่ปิดล้อมจับกลุ่มได้
ยังไม่ได้เสพยานะตอนที่โดนไปจับกลุ่ม
สารเสพติดในร่างกายแต่ก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปนะครับ
คือติดโควิดไม่ติดไม่รู้แหละแต่ติดคุกนี่น่าจะแน่